มาดูอีกคดีใหญ่หนึ่งนะฮะคดีของเครือข่ายค้ายาเสพติดไซสนะ
ทางตำรวจก็เตรียมเรียกแพทย์นับประพามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ในฐานะของบุคคลในครอบครัวของเบนท์เรสซิ่ง
พร้อมระบุว่ายังต้องเรียกเบนส์มาชี้แจงอีกครั้ง
โดยเฉพาะกรณีเงินหมุนเวียนในบัญชี หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
ผู้ต้องหาในคดีสมคบและร่วมกันฟอกเงิน
ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
หลังพบว่ามีการครอบครองรถยนต์ลัมโบกินี่
ของนายนัทพลนาคคำผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด
เครือข่ายนายไซสนะ
โดยการสอบสวนหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะออกหมาย
เรียกนางสาวนับประพาตันตระกูลหรือแพทย์นักแสดงชื่อดังที่เป็นภรรยา

และผู้จัดการด้านร้านตกแต่งรถยนต์

ในฐานะเป็นบุคคลในครอบครัวครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีชาตรีระบุว่าได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน

และหากประสานงานแล้วบุคคลทั้งหมดพร้อมจะมาพบ
พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกตามขั้นตอนนะครับ
ซึ่งการสอบปากคำทั้งสามคนเพิ่มเติม

เน้นการสอบถามถึงเรื่องการเลี้ยงดูอุปถัมภ์
โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่ใช้จ่ายในครอบครัว

ส่วนการสอบสวนนายเบ้นยังคงต้องนัดมาสอบปากคำอีกครั้ง
หลังจากสอบปากคำบุคคลในครอบครัวเสร็จแล้ว
โดยจะสอบถามในเรื่องเส้นทางทางการเงิน

เป็นการแจ้งข้อกล่าวหา
และควบคุมตัวไปขออำนาจสารฝากขัง
โดยที่ยังไม่มีการสอบสวนเพิ่มเติม
บอกว่าคราวก่อนที่ให้ประกันตัวไปนะฮะ

มาของเงินชี้แจงกับพนักงานสอบสวนด้วย
เพราะที่ผ่านมายังไม่ได้รับการชี้แจง
เพราะมีเงินเข้าออกเงินเข้า๑ล้านบาทต่อเดือน
รวมสองปีหนึ่งร้อยล้านบาทแล้ว